ฝ่ายชายกันบ้างดีกว่านะคะเจมส์จิรายุทธ์กับเกรทวรินทร

แก๊งเขาอะแก๊งคนดีที่ไหนโอ้มีแฟนกันไปหมดแล้ว
ก็เหลือแต่ตาเกรทเนี่ยคนเดียวคนเดียวทำไมครองความเป็นโสดนะ
เออก็เหลือแต่พี่ชายคนนี้นี่แหละค่ะที่ยังหวงความเป็นโสดอยู่
การนี้ค่ะเมื่อให้หนุ่มเจมส์ในฐานะน้องรักของพี่เกรทนะ
เมาพี่ชายคนนี้ซะหน่อยหนุ่มเจมส์ก็ไม่รอช้าเลยจ้ะ
จัดหนักจัดเต็มไปเลยถามถึงสาเหตุที่พี่เกรทไม่ยอมใจ
อ่อนให้สาวคนไหนสักทีหนุ่มเจมส์ก็ขอแซวออกสื่อแบบขำนะคะ
บอกว่าพี่เกรทอายุเยอะแล้วก็เรื่องมากแบบนี้แหละครับ
โอ้โห นี่เราไม่ได้พูดเองนะคะแต่ถึงยังไงนะคะ
พร้อมกับบอกว่าเห็นพี่เกรทสดแบบนี้

เพราะว่ามีข่าวกับดาราสาวรายวันเลย

อยากให้เขาบอกว่ามีคนมาดูแลหัวใจ

ใช่เพราะว่า พอพี่เก๊เขาเริ่มอายุเยอะ

เราก็เป็นกำลังใจให้อยู่แบบห่าง

ผมว่าเขาอาจจะมีความสุขดี

เพราะว่าเขาก็จะมีข่าวกับสาวเรื่อย
เออใช่พี่เกดก็มีข่าวสาวเรื่อยนะ

ผมว่าเมื่อไหร่ที่เขาเจอคนที่ใช่
เขาก็น่าจะโอเคเองอะไรอย่างนี้ครับ

ก็หลายคนนะก้าวแจ๊กกี้แจ๊กกะลีน

แล้วที่ยังไม่ออกสื่อยังมีอีกหรือเปล่า
นี่ไม่ได้โฟกัสคำตอบเจมส์จิเลยใช่ไหม?

เจมส์จีทั้งเกรทเนี่ยค่ะเขาก็น่ารักทั้งคู่เลย
ก็ติดตามต่อไปแล้วกันใครจะเป็นแฟนเกรทวรินทร